ล่าสุดแล้วตำรวจยังคงเร่งเกาะรอยเพื่อหาเบาะแสตัวคนร้ายครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดยืนยันได้ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียว
ประชุมร่วมเพื่อติดตามความคืบหน้า
บริเวณหน้าสำนักงานศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ
สาขาถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลี
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังการประชุมนานกว่า สอง ชั่วโมง
พลตำรวจตรีรณสินผู้สาระ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เปิดเผยว่าแม้การเก็บหลักฐานจะยังไม่แล้วเสร็จ
และยังไม่สามารถชี้ชัดตัวคนร้ายได้
แต่คดีมีความคืบหน้าไปมาก

คือกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ
และเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ทำให้ระบุได้ว่าคนร้ายก่อเหตุเพียงคนเดียว

ตอนนี้ถามว่าระบุตัวคนร้ายได้หรือยัง
ยัง แต่ว่ามีความคืบหน้าก็คือ
คนร้ายชุดที่ไปทำที่แปดริ้ว
กับคนร้ายชุดที่ทำในเขตกิ่งแก้วเนี่ย
น่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
ตอนนี้สรุปได้ว่า คนร้าย
ตอนนี้ที่เห็นนะครับก็คือมาคนเดียว

นิสสันบิ๊กเอ็มสีบรอนซ์เป็นพาหนะ

แสดงให้เห็นถึงภาษณะของคนร้าย

รถกระบะนิสสันรุ่นบิ๊กเอ็มสีบรอนเงิน
โดยพบว่าคนร้ายมีการวางแผน
และเตรียมอุปกรณ์มาเป็นอย่างดี

พฤติการที่มีความชำนาญ
ทำให้ตำรวจเน้นพุ่งเป้าการสืบสวน
ไปยังกลุ่มบุคคลที่มีประวัติเคยต้องโทษ
โดยแบ่งงานกระจายกันลงพื้นที่

และระดมฝ่ายสืบสวนทั้งของจังหวัด

เพื่อเร่งแกะรอยคนร้าย
ขณะเดียวกันได้ขอความร่วมมือจากประชาชน

สามารถแจ้งเบาะแสได้ทันที

ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
กล่าวว่าหลังเกิดเหตุได้สั่งการ

ในการป้องกันการก่อเหตุประทุษกรรม
ทั้งการออกตรวจของสายตรวจทุกโรงพัก รวมถึงชี้แจงกับผู้ให้บริการตู้ เอ ที เอ็ม และจุดที่ติดตั้ง ให้เพิ่มกล้องวงจรปิด และไฟส่องสว่างให้มากขึ้น และให้มีการตรวจสอบจุดที่ติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม หากเป็นจุดอับ หรือเสี่ยงต่อการเกิดคดีอาชญากรรม ควรย้ายจุดเพื่อความปลอดภัย ข่าวไทย